แจ้งเอาผิดสองสาวบุกพื้นที่ห่วงห้ามในบินสุวรรณภูมิ
รอรับอีจงซ็อกพระเอกเกาหลี
เรื่องนี้ที่มาที่ไปค่ะมาจากที่ผู้หญิงที่เป็นแฟนคลับเนี่ย
เขาเอาภาพมาโพสต์ลงไอจี
ก็บอกว่าตื่นเต้นตอนนี้เข้ามาอยู่ข้างในแล้วนะ

แล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่สองคนที่ช่วยเหลือ
พอได้เจอกับศิลปินที่ชื่นชอบแล้ว
เขาก็โพสต์บอกว่าดีใจจังได้จับมือเป็นคนแรก

ว่าทางท่ากาศยานแห่งประเทศไทยตรวจสอบเรื่องนี้หน่อย

ทีนี้ค่ะทางผู้อำนวยการท่ากัดสยานสุวรรณภูมิ
ผอ.ศิโรจน์ดวงรัฐก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะ
ว่าไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เหตุการณ์เกิดขึ้นคือสามทุ่มสิบห้าของวันที่สิบสี่กันยายนที่ผ่านมา
มีบุคคลภายนอกผู้หญิงสองคน
ใช้บัตรของเจ้าหน้าที่ศุลกากรตรวจสินค้า
เข้ามาในเขตพื้นที่ห่วงห้าม
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่สุรกากรอีกคนนึงเนี่ยเป็นคนพาเข้ามา
การทำแบบนี้นี่ละเมิดมาตรการรักษาความปลอดภัยนะคะ
เลยมีการแจ้งความให้ดำเนินคดีบุคคลภายนอกทั้งสองคน
ข้อหาคือบุกรุกพื้นที่ควบคุมท่ากาศยานสุวรรณภูมิ

โทษคือจำคุกห้าปีแล้วก็ปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
ส่วนตอนนี้เจ้าหน้าที่ศุลกากรอีกคนที่พาเข้าไปก็ผิดด้วยนะคุณ
ข้อหาคือสนับสนุนช่วยเหลือในการกระทำความผิด

และสำหรับเจ้าของบัตรจริง
เจ้าของบัตรจริงตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการเชิญตัวมาสอบสวน
ถ้าเกิดว่าสอบแล้วมีส่วนรู้เห็นจะแจ้งความดำเนินคดีต่อไป
เบื้องต้นคือห้ามไม่ให้เจ้าหน้าที่ศุลกากร
เจ้าของบัตรทั้งสองคนเข้ามาในพื้นที่
แล้วก็เดี๋ยวต้องแจ้งต้นสังกัดในการดำเนินการสอบสวนทางวินัยด้วยนะคะ
แล้วก็มีการยืนยันว่าทางสนามบินให้ความสำคัญ
กับการรักษาความปลอดภัยในท่าอากาศยานอย่างเคร่งครัด
เป็นไปตามกฎหมายและมาตรฐานสากล